การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรายการ เอ วี ซี นะคะที่เป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกเพื่อไปโอลิมปิกเกมที่ริโอเดจาเนโรค่ะก็จัดการแข่งขันกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เลยทำให้เด็กๆในจังหวัดนะคะได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันทั้งระหว่างเกมการแข่งขันรวมถึงรับชมเกมการแข่งขันไปพร้อมๆกัน
รอบรองชนะเลิศรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์
เธอคนนี้แต้ทัศริดาสิงเชื้อและเตยพวรรณจันทวิชัย
ยืนอยู่บนสนามในฐานะผู้กำกับเส้นและเจ้าหน้าที่เก็บบอล แต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ทั้งสองสาวเพิ่งควงคู่กันไปจังหวัดราชบุรี วาดลวดลายนักตบลูกยางบนผืนทราย
ต้ากับเตยบอกว่าการทำหน้าที่ผู้กำกับเส้นก็ทำให้ศึกษาเกมการแข่งขันอย่างใกล้ชิด
เช่นเดียวกับเพื่อนนักวอเล็กบอลชายหาดของโรงเรียนกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนรวมกัน เก้าสิบ คน
ได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆ ทั้งผู้กำกับเส้น เจ้าหน้าที่จดบันทึกคะแนนและสถิติ
เปลี่ยนป้ายคะแนน เก็บบอล เกลี่ยทรายพื้นสนาม คอยบริการกางร่มหุบร่มให้นักกีฬาและการทำหน้าที่พิธีกร
เวลาลงแข่งก็เราจะไปวอร์มบอลลงแข่งก็ส่วนแข่งใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นไลน์แมนไลน์จัดเนี่ยก็ต้องยืนอยู่เฉยๆต้องแบบ
นิ่งแล้วก็ต้องดูเส้นดูเขาแข็งด้วยค่ะก็ก็เราก็ยืนดูอยู่ข้างสนามเลยค่ะมันจะได้แบบเห็นเยอะกว่าคนที่นั่งข้างนอกค่ะ
สำหรับแขนก็แค่ มันเคลื่อนที่ไม่ค่อยร้อนแต่เป็นลายจัดยืนอยู่เฉยๆมันร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สนาม นักเรียนโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ยังหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาสร้างสีสันเป็นกองเชียร์
ส่งเสียงให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทั้งทีมไทยและต่างชาติทุกรอบการแข่งขัน
ท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์